ก่อนที่จะไปฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีม

สิ่งสำคัญครับการไปเที่ยวกับการไปค้าแข้งต่างกัน

เจจะเปิดตัวกับสโมสรใหม่ของเขา
ในสัญญายืมตัวแล้วก็จะไปเล่นในช่วงเล็กที่สอง

คุณพ่อของเมซิเจมองอย่างไรกับอนาคตของลูก
แล้วก็วิธีการใช้ชีวิตในฐานะนักเตะอาชีพที่ญี่ปุ่น

สโมสรคอนซาโดเล่ซัปโปโร
ตั้งอยู่บนเกาะฮอกไกโดตอนเหนือสุด
อากาศหนาวเย็นที่สุดของประเทศญี่ปุ่น
แม้ว่าเมซิเจชนาทิพย์สงกระสิน
จะเริ่มไปค้าแข้งช่วงเดือนกรกฎาคม
แต่ด้วยอายุสัญญายืมตัวที่ครอบคลุมถึง หนึ่ง ปีครึ่ง
เขาต้องเผชิญสภาพอากาศทุกรูปแบบ
โดยเฉพาะฤดูหนาวอุณหภูมิลบ ยี่สิบ องศาเซลเซียส
ถึง ห้า องศาเซลเซียส
ก้องภพสงกระสินคุณพ่อเมซิเจบอกว่า
นี่เป็นความท้าทายที่สุดที่ลูกชายจะเผชิญ
เพราะตั้งแต่ยังเล็กร่างกายเมซิเจไวต่ออากาศหนาว
แต่คุณพ่อมั่นใจว่าสภาพจิตใจที่แข็งแกร่ง
จะชนะสภาพอากาศที่หนาวเหน็บได้อย่างแน่นอน
ท้าทายที่สองคือภาษาญี่ปุ่น
แต่คุณพ่อมั่นใจว่าน่าจะเป็นปัญหาเพียงช่วงแรก
เนื่องจากเจตั้งใจที่จะเรียนรู้ภาษาให้เร็วที่สุด
และด้วยความมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี
ความมีระเบียบวินัยสูงของเจ
น่าจะทำให้เขาเรียนรู้ระบบทีมแท็กติก
และการปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้ไม่ยาก
ในทางกลับกันสิ่งที่วางใจไร้กังวลคือเรื่องอาหาร
เพราะตามปกติเจไม่กินอาหารเผ็ดเจชอบกินอาหารญี่ปุ่นเป็นพิเศษ
เชื่อมั่นว่าลูกชายจะมีความสุขกับการกินอาหารฝีมือต้นตำรับ
ไม่เพียงเท่านี้ คุณพ่อเมสซี่เจยังมองว่า
เจ้าของรางวัลนักฟุตบอลไทยขวัญใจมหาชนของไทยรัฐทีวี สอง ปีซ้อน
จะมัดใจชาวฮอกไกโดเจ้าถิ่นได้
ด้วยการไหว้ความเคารพนอบน้อมต่อแฟนบอล
เช่นเดียวกับการปฏิบัติต่อแฟนบอลชาวไทย
มนุชาเจอมูลข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน